ไปต่อกันที่สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาตินะคะ
ร่วมมือกับสามกระทรวงแล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลค่ะ

เพื่อพัฒนาสุขภาพของเด็กอายุ สิบเอ็ด ปี

สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาตินะคะนำมาโดย
ดรยีริโวราสนะคะหัวหน้าเจ้าหน้าที่การแพทย์ของฟีฟ่า
ร่วมลงนามข้อตกลงกับกระทรวงศึกษาธิการ
กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ
รวมถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในโครงการฟีฟ่าเพื่อสุขภาพเด็กอายุ สิบเอ็ด ปี
การศึกษาสุขอนามัยโดยใช้ฟุตบอลเป็นสื่อสำหรับเด็ก
ซึ่งพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็เดินทางมาร่วมลงนามในครั้งนี้ด้วย
โดยมีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อให้ความรู้
ด้านสาธารณสุขแก่เด็กนักเรียน
ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งรวมถึงสอนทักษะฟุตบอลเพื่อเสริมสร้างสุขอนามัยด้วยค่ะ